สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power
เวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ในช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ย

ก็เลยต้องแบบหาเวลาวันเด็กไปเที่ยวบ้าง

ที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองเชียงใหม่
ต้องท่ายากจริงๆส่วนใหญ่ ท่ายากนี่คุณดูท่ายากไหมแต่ละท่า ไม่ ธรรมดานะ คะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิ อันนี้อันนี้ ไม่ได้ท่าอะไรนะ อันนี้แต่ท่านี้นะยากจริงโอ้โหดูสิ คือการเล่นโยคะต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ

ใช่แล้วดูสิเขามากันเพียบเลยนะครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาตินับร้อยคนเลยเดียว
มากันออกกำลังกายฝึกโยคะในพื้นที่สวนสาธารณะ
หนองบวกหาดใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็มีครูฝึกชาวต่างชาติมาด้วยเป็นผู้ฝึกสอนครับ

เขาบอกว่าส่วนใหญ่มาจากประเทศในโซนยุโรป
แล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเขายังเคารพในความเป็นไทย
โดยเข้ามาพักผ่อนและเล่นโยคะด้วยความสุภาพนะครับ
ซึ่งทางด้านคุณวิสูจน์บัวชมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าททสำนักงานเชียงใหม่เนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ก็ทำให้ทราบว่าพวกเขานั้นจะมารวมตัวกัน
สวนสาธารณะแห่งนี้ในช่วงบ่ายจนถึงเย็นเป็นประจำ

เพื่อทำกิจกรรมต่างทั้งการนอนอาบแดดเล่นโยคะ
ต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เราเรียกว่าฝรั่งเนี่ยนะเห็นแดดไม่ได้

ดิฉันไปเที่ยวเนี่ยนะโอ้โหคนไทยกลัวแดดมากค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งนี่นะเขาแบบไม่กลัวเลยสู้แดดเต็มที่อาบแดดกันเต็มที่

ถูกต้องดิฉันก็เลยคิดว่าเป็นฝรั่งเลยกลับมาก็เลยเขียวนิดหน่อย
คือมันพ้นจากคำว่าดำไปเป็นเขียวแล้วใช่ไหม
นอกจากนี้นะครับคุณวิสูจน์ยังมองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยแห่มาเที่ยว
จนทำให้เชียงใหม่กลายเป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยว
หลากหลายเชื้อชาติเลยทีเดียวไปลองฟังเสียงดูครับ
เป็นทางยุโรปอเมริกานะครับเอเชียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างบรรยากาศที่เราเห็นตรงนี้ครับเป็นบรรยากาศที่เราสะท้อนเนี่ยว่าเชียงใหม่เองเนี่ยยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ของนักเที่ยวนะครับจากทางยุโรปและอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาและยุโรปเนี่ยก็ยังเลือกที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เพราะว่าเชียงใหม่เองมีทั้งบรรยากาศของความเป็นวัฒนธรรมนะครับ
แล้วก็ความเป็นท้องถิ่นค่อนข้างมากนะครับ
นอกจากนี้นะครับผู้อำนวยการทททสำนักงานเชียงใหม่
ด้วยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เชียงใหม่เนี่ยยังเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านคน
พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ เก้า ล้านคน
แล้วจึงเชื่อเลยครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ปีใหม่นี่แหละ
นักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นถึงสิบล้านคนนะครับ
และจะส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึงหนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ

ใช่แล้วเชียงใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยว
ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวกันเยอะมากนะคะ
ต่างประเทศรวมไปถึงคนไทยด้วย
ถูกต้องในช่วงเทศกาลต่างที่มีวันหยุดเนี่ย

เพราะว่าดิฉันคิดว่าเชียงใหม่เขามีอะไรที่มันเป็นความทันสมัย

มีกลิ่นอายของความเป็นเชียงใหม่แบบดั้งเดิมอยู่
ถูกต้องแล้วก็เลยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ
ไปเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวพาไปเมืองช้างกันต่อเลย

เดี๋ยวพาไปดูโฮมสเตย์ช้างดีกว่า
โฮมสเตย์ช้างแห่งใหม่อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะพาไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวช้าง
ให้นำช้างกลับคืนถิ่นแล้วก็แก้ปัญหาช้างเร่ร่อนด้วยค่ะ
ปัญหาช้างเร่อร่อนด้วยค่ะ

เดี๋ยวนี้เนี่ยมีโฮมสเตย์ช้างแต่ก่อนมีหมู่บ้านช้าง
ผมว่าต่อไปก็จะมีคอนโดช้าง

ก็พูดแซวเล่นไป หนาแน่นขนาดไหน

ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะ
นักท่องเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวชมช้างนะคะ
และจังหวัดสุรินนี่ก็เรียกว่าเป็นเมืองช้างเลยก็ว่าได้นะคะ
นักท่องเที่ยวและอาสาสมัครชาวต่างชาติกว่า ห้าสิบ คนค่ะ
เข้ามาร่วมกิจกรรมเลี้ยงอาหารช้าง
ก่อนเข้าไปเที่ยวชมแล้วก็พักค้างคืนแบบโฮมสเตย์
ภายในหมู่บ้านขุนชัยทอง
ตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ท่ามกลางการต้อนรับอบอุ่นจากชาวช้างในพื้นที่นะคะ

มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
เป็นผู้ริเริ่มโครงการพาช้างกลับบ้านและโฮมสเตย์
และส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมลักษณะนี้ขึ้น
เพื่อให้จิตอาสาเข้ามาศึกษาชีวิตความเป็นอยู่
ของการเลี้ยงช้างแบบชาวสวยค่ะ
ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนเลี้ยงช้าง
แทนการนำช้างออกไปเร่ร่อนอีกด้วย

เป็น หมู่บ้านแหล่งเดิมของชีวิตวิถีชุมชน ชาวขุนที่ทอง
ก็จะได้แนะนำแขก ในเรื่องของวิถีธรรมชาติมากกว่า
ก็อยากเชิญชวนนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ได้เข้ามาร่วมชมแล้วก็ เล็งเห็นของคุณค่าของช้าง
เริ่มโครงการขึ้นมาก็ดีขึ้นครับ
ชาวช้างก็สนใจให้ความร่วมมือนะครับ
ที่แขกแล้วก็เรา add เฟซเขา
แล้วก็เพื่อนของเขาติดต่อเข้ามาพอสมควรครับ
อยากจะมาเห็นอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังอะไรอะไรยังไงอะครับ

ที่เขาเป็นลักษณะของอาสาที่เป็นแนวอนุรักษ์อะฮะ
เขาสนใจว่าเออเฮ้ยไม่ใช้ตะขอนะ

และสำหรับโครงการนำช้างกลับบ้านและโฮมสเตย์
มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เป็นเพียงโครงการนำร่องค่ะ
ด้วยการนำช้างกลุ่มแรกกลับบ้าน สิบเจ็ด เชือก
พร้อมทั้งให้เงินเดือนควานช้างเชือกละสองหมื่นบาท
และให้อาสาสมัครชาวต่างชาติจากทั่วโลกนะคะ
เข้ามาร่วมดูแลและสัมผัสช้างอย่างใกล้ชิด
และได้เลี้ยงช้างแบบธรรมชาติที่สุดด้วย
ทั้งยังถือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดสุรินทร์อีกด้วยค่ะ
แสดงว่านี่เป็นเพียงแค่เฟสแรก
ใช่แล้วเป็นโครงการนำร่องที่เพิ่งลองจัดทำขึ้นนะคะ
แล้วก็มีชาวต่างชาติให้ความสนใจมากด้วย

ฉันคิดว่าอย่างนั้นในหลายที่เนี่ยก็น่าจะนำไปทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน
เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดอุดรธานี
โอ้โหเขาจัดงานกันยิ่งใหญ่หลายวันที่ผ่านมาเป็นวันก่อตั้งเมืองนะครับ
แล้วก็มีดาราตลกนักแสดงชื่อดังดาราสาวคนนี้ตุ๊กกี้

โอ้โหไปร่วมกันรำบวงสวงในวันก่อตั้งเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
อันนี้คือการลำใบสีสู่ขวัญ

แล้วคุณตุ๊กกี้เนี่ยเขาเป็นเด็กวิทยาลัยหน้าตสินกาลสินค่ะ
ครับ ก็เป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานี

รำบวงสวงครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
บริเวณรอบอนุสวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงเธอ
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
นี่คุณตุ๊กกี้โอ้โหแฟนคลับเพียบเลยนะวันนั้น
ไปรอดูรอชมเธอรำเธอรำสวยนะคะ
ใช่ครับก็ทุกคนที่มาร่วมกันรำบวงสวงนะครับ
สวมเสื้อสีแสดแขนกระบอกสวมผ้าสิ้นสีเข้ม
พาดด้วยผ้าเบี่ยงทัดด้วยดอกทองกวาว

ส่วนผู้ชายนะครับจะสวมกระโจงกระเบนสีเข้ม

สำคัญคือทุกคนล้วนมาด้วยความสมัครใจนะครับ
แล้วก็จัดหาเสื้อผ้าเครื่องประดับและเดินทางมากันเองครับ
ในปีนี้นะครับคุณตุ๊กกี้สุดารัฐบุตรพรม
นักแสดงชื่อดังก็เป็นลูกหลานชาวอำเภอวังสามหมอก็มาร่วมรำบวงสวงด้วย
เขาบอกว่ามาเป็นปีที่สามแล้วนะครับ
นับว่าเป็นนักแสดงที่รักบ้านเกิดอย่างแท้จริงเลยทีเดียว

เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งเมืองอุดรธานีครั้งนี้
ก็มีนายพลากรสุวรรณรัฐองค์คมนตรีเป็นประธาน
โดยมีนายชายาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัด
ข้าราชการพ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมเกือบ สามหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับ

เป็นจุดที่ชาวจังหวัดอุดรธานีเขานิยมมา ค่ะ

เรียกได้ว่าพอได้ตามที่ขอแล้วเนี่ย
ก็จะมาแก้บนด้วย การวิ่งแก้บน
กันเต็มเลยมาวิ่งแก้บนกัน
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะบวงสวงเมื่อสักครู่ที่ดิฉันบอกก็คือการรำบายสี
ก็เป็นการแสดงภาคอีสานเหมือนกันสังเกตว่าการแสดงที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านอีสานนั่นเอง
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ